มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครอบครัวของเจนจิราพลอยองุ่นศรีนักศึกษาแพทย์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเข้าแจ้งความกับตำรวจสน.พญาไทว่าเธอหายตัวไปอย่างปริศนาพร้อมกับรถยนต์ผู้
ต้องสงสัยที่ครอบครัวปักใจคือเสริมสาครราชเนื่องจากเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับเจนจิราและระยะหลังมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งจากความหึงหวงและเจนจิราไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งกับใครมาก่อน
เสริมถูกนำตัวมาสอบสวนเขายืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเจนจิราตำรวจยังไม่มีหลักฐานวันนั้นเสริมถูกปล่อยตัว แต่จากการตรวจค้นรถยนต์ของเสริมมีร่องรอยเพิ่งผ่านการทำความสะอาดบริเวณกระโปรงท้าย
ชุดสืบสวนหาบ่อแสจนทราบว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม เสริมแวะไปที่บ้านของเพื่อนสนิทขอล้างรถยนต์นานนับชั่วโมงเน้นที่กระโปรงท้ายเป็นพิเศษ
รวมทั้งในวันรุ่งขึ้นมีเพื่อนบ้านที่จังหวัดชนบุรีเห็นเสริมกลับมาที่บ้านนำสิ่งของบางอย่างไปเผาท่าทางมีพิรุธ
เจนจีราหายตัวไปเสริมเก็บตัวเงียบอยู่ภายในห้องพัก
และมักไปหาพ่อแม่ของเจนจิราเพื่อสอบถามถึงความคืบหน้าของคดี
มีนาคมตำรวจสอบปากคำเสริมอีกครั้ง
โดยครั้งนี้นำเข้าเครื่องจับเท็จเสริมแสดงอาการพิรุษอย่างชัดเจน
ในที่สุดเขาสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือฆ่าแฟนสาว
โดยวันเกิดเหตุถูกเจนจิราบอกเลิกจึงโมโหบีบคอจนขาดใจตายภายในรถยนต์
จากนั้นไปเปิดห้องพักโรงแรมม่านรูดลงมือชำแหละศพ
แล้วทิ้งชิ้นส่วนในชักโครก
ก่อนนำรถยนต์ของผู้ตายไปจอดทิ้งไว้
นำรถยนต์ของตัวเองไปล้างและเผาของใช้ของเจนจิรา
ตำรวจค้นหาหลักฐานตามคำให้การของเสริม
ส่วนใหญ่พบตามคำให้การโดยเฉพาะคราบเลือดในรถยนต์และเส้นผม
แต่ไม่พบหลักฐานที่โรงแรมม่านรูด
เสริมถูกเค้นสอบอีกครั้งจนยอมสารภาพว่า
ก่อนเกิดเหตุได้ชวนแฟนสาวไปติววิชามเรียนที่ห้องพัก
ก่อนจะมีปากเสียงกันเรื่องผู้ชายคนใหม่ของเจนจิบรา
ระหว่างทะเลาะกันเจนจิราเดินเข้าไปในห้องน้ำ
เมื่อกลับออกมาถูกเสริมใช้ปืนขนาดจุดสามแปด
ยิงเข้าที่ขมับซ้ายทะลุขวาเสียชีวิตทันที
ก่อนลงมือชำแหละศพนำชิ้นเนื้อบางส่วนทิ้งลงชักโครก
ที่เหลือนำใส่ถุงดำไปทิ้งบ่อเกลอะ
ส่วนกระดูกนำไปทิ้งที่สะพานข้ามแม่น้ำบางประกง

คดีนี้สารชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิต
จำเลยให้การเป็นประโยชน์ลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต
ส่วนสารอุทธรณ์และสารดีกาพิพากษายืนจำคุกตลอดชีวิต
ระหว่างนั้นได้รับพระราชทานอภัยโทษหลายครั้ง
เสริมพ้นโทษในเดือนธันวาคม สองพัน
รวมระยะเวลาถูกจองจำ สิบสาม ปี เก้า เดือน
เขาได้เปลี่ยนชื่อนามสกุลและเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง